เช่นเดียวกับน้องเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
คุณผู้ชมค่ะก็มีเรื่องราวนะคะที่น้องโพสต์ใน เฟซบุ๊คค่ะว่า
ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีสาวลึกลับปลอมเฟซบุ๊กมานะคะ
แล้วก็อ้างว่าเป็นแฟนบ้างไปมงไปเม้นทำให้คนในวงทะเลาะกัน
ทำให้เธอกับแฟนก็เลิกกันตีกันตลอด
เจนนี่ก็ไปตามสืบนะคะท้ายที่สุดแล้วไปเจอเจ้าของเฟซบุ๊กเป็นสาวน้อยท่านหนึ่ง
ตอนแรกก็บอกให้น้องรับสารภาพเพราะมีหลักฐานตลอด

คือเดี๋ยวให้ดูข้อความที่พูดคุยกันนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วน้องก็คือแบร์เบอร์ทำเป็นไม่รู้
จนน้องเจนนี่ต้องบอกว่าถ้างั้นจะแจ้งความ
ท้ายที่สุดหนูขอร้องนะคะพี่เจนนี่หนูขอโทษ
ซึ่งนะคะสรุปแล้วเจนนี่ก็ต้องไปแจ้งความค่ะ

ซึ่งน้องก็บอกว่าเนี่ยน้องหนูก็แบบว่า

เออนะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ

แต่เจนนี่ก็โทรไปสัมภาษณ์นางละ
นางก็บอกว่าเนี่ยต้องดำเนินทางคดีแล้วต่อไป
เพราะว่ามันทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นจ
จุดที่เจนนี่รู้สึกว่าไม่ทนแล้วก็คือ

เขาส่งคอมเมนต์ไปคุกคามคุณแม่
ซึ่งคุณแม่ของน้องเจนนี่ป่วยเป็นมะเร็งอยู่

ใช่นะคะก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ